บ้านหลังนี้ที่บังละมุงชนบุรีครับท่านผู้ชมครับนี่อยู่บ้านเฉยเลยนะฮะ
รถใครก็ไม่รู้ ถอยเข้ามาถึงประตูบ้านทะลุเข้ามาถึงข้างในเนี่ยฮะ
คือที่บ้านงงเลย ค่ะ ดูคลิปก่อนนะฮะ
นี่ฮะตะโกนถามไปเจ้าของรถบอกรถชนครับรถชนก็ใช่ก็รู้ว่ารถชน
ก็ได้แต่ถามว่าโอ้โหทำไมเข้ามาอะไรขนาดนี้นะครับ

มดนะได้ลงคลิปนี้ไว้นะฮะมดมด
รถคันสีดำเนี่ยถอยหลังชนประตูรั้วบ้านพุ่งทะลุเข้ามาเลย
เกือบจะถึงตัวบ้านนะครับ
นี่ฮะเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบหกกันยายนนะครับ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โอ้โห คือมันจะมีอีกคลิปนึงนะ
ผู้โพสต์บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากรถคันสีดำนะ
ขับไปชนรถเก๋งของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้บ้านของเธอ
ทำให้รถเนี่ยเสียหายทั้งคันนะครับ
แล้วรถคันก่อเหตุก็ถอยหลังพุ่งทะลุประตูเหล็กเข้าไปในบ้านเธออีก
นี่เธอบอกเป็นอย่างนี้ เธอมาอธิบายอีกคลิปนึงว่า
คันสีดำเนี่ยไปชนคันอื่นก่อน แล้วไม่รู้ยังไงชนเขาแล้วเนี่ยแทนที่จะหยุดหรือจะอะไรยังไง
หรือตกใจหรือจะไปไหนแต่เอาเป็นว่าถอยหลังพุ่งทะลุประตูเหล็ก
ชนเข้าไปถึงในบ้านของเธอเลย
เขาขับมาชน รถเก่งคันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสภาพรถพี่เขานะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาขับมาชนรถเก่งที่จอดอยู่นะคะ เนี่ย รถพี่เขาจอดอยู่นะคะเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดจอดอยู่ข้างทางอะเนี่ย แล้วก็เนี่ยฮะไม่รู้ยังไงฮะ
ถอยหลังพุ่งทะลุประตูบ้านของคุณมดมดเข้าไปอีก แต่ตอนนี้คุณมดมดบอกว่ามีการเจรจาตกลงค่าเสียหายกับคู่กรณีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทางรถคันสีดำของคู่กรณีไม่มีประกันนะฮะแต่เจ้าของรถเขาก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ทั้งรถเก่งที่จอดอยู่ข้างทางของเพื่อนบ้านที่ถูกชน แล้วก็บ้านของเธอด้วย
ประตูรั้วนี่จักรยานยนต์กำพงกำแพงนี่ถอยเข้ามาเนี่ยโอ้โห ดูสิคะ
นี่อยู่บ้านเฉยเนี่ย จริงอยู่บ้านเฉยยังโดนงงมากเจ้าของบ้านงงเลย